อีกหนึ่งจุดค่ะที่จุดก่อสร้างอุโมงทัพลานนะคะ
ซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดเชื่อมต่อพื้นป่าเขาใหญ่ ครับ
วันนี้ตำรวจทางหลวงก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบการจราจร
หลังจากที่เปิดจุดนี้ให้ประชาชนได้ใช้อุโมงได้
เพื่อลดปัญหาการจราจรที่ติดขัดในช่วงเทศกาลสงกรานแบบนี้ค่ะ
คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
มีรายงานสดจากอุโมงทัพลานเชิญค่ะ
จากการสำรวจเส้นทางปราจีนบุรีนครราชสีมานะคะ
บริเวณอุโมงเชื่อมผืนป่าทัพลานเขาใหญ่ค่ะ
ก็พบนะคะว่าขณะนี้นั้นการจราจรยังคงเคลื่อนตัวไปได้ดีค่ะ
ว่าจะมีการก่อสร้างนะคะเนื่องจากว่าได้มีตำรวจทางหลวงค่ะ
พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเข้ามาดูแลในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ
และจุดนี้นะคะก็คือถนนสายสามศูนย์สี่ปลาจีนบุรีนครราชศรีมาค่ะ
ซึ่งเป็นเส้นทางเชื่อมต่อนะคะระหว่างภาคตะวันออกสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ซึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานนี้นะคะก็จะมีประชาชนค่ะ
เดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วก็ใช้เส้นทางนี้เป็นจำนวนมากนะคะ
แต่ขณะนี้นั้นถนนเส้นนี้ค่ะที่บริเวณกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะคะ
ก็จะมีการก่อสร้างสะพานยกระดับค่ะแล้วก็สร้างอุโมงนะคะ
เพื่อเชื่อมผืนป่าระหว่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับทัพลานค่ะ
ทำให้ช่องจราจรนั้นลดเหลือสองช่องจราจรจากเดิมสี่ช่องจราจรนะคะ
แต่ล่าสุดค่ะการก่อสร้างนั้นใกล้แล้วเสร็จ
จึงได้เปิดช่องทางอุโมงหนึ่งช่องทางให้ประชาชนสามารถสัญจรได้สะดวก
แล้วก็ลดปัญหาการจราจรติดขัดในช่วงเทศกาลสงกรานนี้ค่ะ
เดี๋ยวดิฉันนะคะจะพาไปพูดคุยกับท่านผู้การตำรวจทางหลวงนะคะ
ที่ในวันนี้ค่ะก็ได้ลงพื้นที่นะคะเพื่อที่จะมาสำรวจเส้นทางบริเวณนี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกับท่านกันค่ะ ท่านผู้การค่ะ ครับ
ค่ะเอ่อขอคุยด้วยหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
การจราจรบริเวณนี้ที่ ให้ใช้ ครับณณตอนนี้นะฮะ
อย่างที่เห็นนะครับก็ยังยัง ไปได้อยู่นะครับ
ไปได้อยู่ไม่รู้ตรงนั้นนิ่งอะไร นะครับแต่ก็ อ่า
ขาออกจากกรุงเทพนะฮะก็ยังใช้ช่องทางด้านนี้นะฮะ
คือคนจะไม่คุ้นเคยเพราะปกติเนี่ยจะสวนนะฮะก็เลยเริ่มชะงักนิดหน่อย
เดี๋ยวเราก็มาหน้างานเอามาปรับในเรื่องของการติดตั้งป้ายเพิ่มนิดหนึ่ง
ตรงนี้ป้ายเพิ่มนิดนึงว่าสามารถไปได้สองช่องทางนะครับ
ในส่วนของอุโมงฝั่งขวาที่เราเห็นนะครับฝั่งขวาที่เราเห็นเนี่ย
จะใช้เป็นช่องทางกลับนะฮะช่องทางขาเข้ากรุงเทพนะฮะ
ซึ่งวันไปเนี่ยก็จะเปิดให้หนึ่งช่องทางนะครับเปิดให้หนึ่งช่องทาง
ซึ่งท่านอธิบดีกรมทางเนี่ยท่านได้สั่งการนะครับ
ให้เนี่ยเพิ่มในเรื่องของแสงสีเส้นให้เรียบร้อยนะครับ
ซึ่งจากการดูเมื่อสักครู่นะครับก็น่าจะสมบูรณ์พอใช้ได้นะครับ
แต่ในส่วนของขากลับบ้านนะครับหลังจากสงการแล้วเนี่ย
อุโมงเนี่ยจะเปิดสองช่องทางนะครับวิ่งคู่กันมาวิ่งคู่กันมาออกไปนะครับ
ทางนี้ก็วิ่งสวนไปปกติแต่ถ้ากรณีเนี่ยไม่ไหวจริงจริง
เราก็จะเพิ่มไปให้ช่องฝั่งนู้นอีกช่องหนึ่งเพื่อเข้าเข้ากรุงเทพนะครับ
จากการที่ดูนี่มีข้อกังวลใจตรงไหนบ้างไหมคะ
เนื่องจากว่าตอนเย็นเนี่ยอาจจะมีรถจำนวนรถเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ณ ณตอนนี้นะครับเท่าที่ดูเนี่ยยังไม่มีครับ
แต่จะคุยกับเจ้าหน้าที่หน้างานในเรื่องตอนพบค่ำอีกที
ว่า พอค่ำแล้วหลังจากแสงหมด แสงพระอาทิตย์ ที่น่ารักน่ารักเนี่ยหมดแล้วนะครับ
ก็จะต้องดูว่าความสว่างหรือความอะไรเพียงพอกับปริมาณรถที่วิ่งไปเยอะนะครับ
แล้วก็แสงเราเนี่ยมันสู้ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวก็จะรีบปรับเพิ่มในทันที
หรือถ้าของเราเยอะไปอาจจะต้องปรับปรับลดนะครับปรับลดนะฮะ
ตอนนี้เราพยายามวางกลวยให้เห็นชัดเจนว่ามันวิ่งไปได้คู่ มันวิ่งไปได้คู่ นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คาดว่าในช่วงเย็นของวันนี้นะคะ
ก็จะมีปริมาณรถค่ะหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นนะคะที่บริเวณเส้นนี้ค่ะ
ซึ่งทางตำรวจทางหลวงแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ก็จะคอยดูแลแล้วก็บริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานนี้ค่ะ
พลอยสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณจุดเชื่อมต่อผืนป่าทับลานเขาใหญ่ค่ะ